นี้ครับสิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับนี่ครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านก็มากับตำรวจที่เกี่ยวข้องนะฮะ
เพื่อแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีที่คนร้ายก่อเหตุกราดยิง
แล้วก็ชิงทองคำจากร้านทองออโลล่า
ห้างโรบินสันลบบุรีเมื่อเก้ามกราคม
ใช่ค่ะวันนี้สิ่งที่ทุกคนรอฟังก็คือมูลเหตุจูงใจ
ทำไมคนร้ายถึงก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากสอบปากคำเครียดตลอดทั้งวันทั้งคืน
ที่จับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะครับ
ก็คือนายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือว่าในกอล์ฟ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอดีตนะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดสิงห์บุรีวัยสามสิบเก้าปี
คุมตัวมาที่กองปราบอืมแต่ว่าวันแถลงข่าวเนี่ย
วันนี้ตอนสิบโมงกว่าเนี่ย ไม่ได้เอาตัวมาแถลงข่าวด้วย
ใช่ค่ะตัวในกอล์ฟหรือว่านายประสิทธิชัยผู้ต้องหา
ยังอยู่กองปราบแถลงข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
แต่สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์มาเฉพาะเสียงค่ะเฉพาะเสียงของนายประสิทธิชัย
ท่ามกลางกระแสข่าวมากมายว่าเดี๋ยวไปชี้จุดก่อน
หรือจะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือจะมาแถลงข่าวก็แล้วแต่แหละ
เอาเป็นว่าพบตรมาแถลงรายละเอียดของคดีกับตำรวจที่เกี่ยวข้อง
แล้วต่อสายโทรศัพท์อืม
เพื่อจะสอบถามพูดคุยให้นักข่าวถามนั่นแหละแล้วท่านผบตรก็
ถามให้อีกทีนึงเพราะว่าไมค์จะชัดกว่าว่ามูลเหตุจูงใจอะไรเป็นยังไง
ระหว่างนั้นเนี่ยเชื่อว่าหลายท่านติดตามชมติดตามดูไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้ดู
ใช่ค่ะ เพจทุกช่องทางที่ไลฟ์สดได้ของไทยรัฐเราก็ถ่ายทอดให้ดู อืม
แต่เชื่อว่าบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ดูหรือได้ดูอาจจะไม่ครบถ้วนทุกถ้วนค่ะ
ทุกช่วงทุกตอนนะฮะทั้งหมดเนี่ยช่วงที่ผู้ต้องหาเสียงของนายประสิทธิชัย
โทรศัพท์เข้ามาตอบข้อสักถามต่างประมาณสิบสองนาที
อืมนะครับทุกผู้ชมครับสิบสองนาทีนี้ เดี๋ยวเราทำเป็นตัวหนังสือให้อ่าน
แล้วก็ให้ฟังชัดชัดด้วยใช่ค่ะแล้วค่อยมาว่ากันด้วยความเคลื่อนไหว
หลังการ พูดถึงมูลเหตุจูงใจต่างของผู้ต้องหาคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

เดี๋ยวก๊อฟเดี๋ยวจะให้ผู้สื่อข่าวมาถามตรงนี้ใกล้ๆนะก๊อฟ
นะ ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ในมือผบแล้ว
การการยิง
ผู้อื่นคือ ต้องการยิงเพื่อเอ่อ วิ่งไปคุกเข่าด้านหน้าโทรศัพท์คนวิ่งไปเลย ไปจับโทรศัพท์ ต้องการยิงเพื่อเปิด เปิดทางหรือว่าให้กลัวครับ
คือต้องการแค่จะเอาไปเอาทองหรือว่าคือเปิดทางนี่คือวางแผนหรือว่าคิดไว้ล่วงหน้าไหมคะ เออมีการคิดไปล่วงหน้าไว้ประมาณสองถึงสามวันครับ ก๊อฟทำไมผู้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
มันเข้าไปขัดในโกศปืนครับ แล้วพอผมดึง ดึงจะพยายามดึงถุงมือให้ขยับออกเนี่ย
มันได้ยิงออกไปอีกสองนัดครับ คือเหมือนแบบมันมันมันกระตุกมันถุงถุงมือเข้าไปพันเอ่อ
ไกปืนนะครับ แล้วทำไมเห็นเด็กไหมคะเห็นเด็กแล้วถึงทำไมยิงเด็กนะคะ เอ่อเด็ก
นี่ผมไม่เห็นนะครับคือผมยิงรอปภเพื่อเปิดทาง
แล้วก็ผมคาดว่าลูกกระสุนน่าจะ แฉลบไปโดนเด็กครับ ตรงนี้ผมต้อง
ไม่ได้ตั้งใจครับเรื่องการยิงเด็กนะครับ เอ่อผู้สื่อข่าวถามว่าก๊อฟไม่รู้
เราไม่รู้สึกผิดเลยเหรอ รู้สึกสำนึกครับสำนึกและผิดครับ

ข่าวแล้ว ลูกกระสุนที่ว่าไปโดนเด็กนะครับ
รู้สึกสำนึกและตั้งจิตใจกับการกระทำครับ เออหลังจากที่ยิงเสร็จแล้ว
ทำไมถึงกลับไปใช้ชีวิตแบบสุขสบายตามที่เป็นข่าว
คือผมก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติครับ
ก็คือแต่ว่าในใจทุกครั้งที่เห็นข่าวก็เสียใจกับการกระทำครับ ครับก็ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไม
ขู่ แค่ยิงขู่ก็พอแล้ว ถ้ายิงเปิดทางที่ที่ก๊อฟพูดเมื่อสักครู่แหละใช่ไหม ใช่ครับ
ผมไม่ไม่คิดว่าลูก
สุนเนี่ยจะ ไปโดนผู้หญิงพนักงานครับ
แล้วก็พอเจอผู้ชายกับผู้หญิง
พอเหมือนกับว่า กระทำไปแล้วมันเหมือน มันมัน
เหมือนกับว่ามันอารมณ์มันมันมันมันหลุดไปแล้วอะครับ
ก๊อฟอยากพูดอะไรถึงผู้สูญเสียในที่เกิดเหตุบ้าง
ที่ตายเสียชีวิตสามศพแล้วก็บาดเจ็บอีกสี่สี่
กี่ราย ก็ได้ยินที่
บพูดไหม ได้ยินครับได้ยินครับท่าน ก็อยากจะ กลับ อยากจะ
กล่าวคำว่าเสียใจขอโทษ กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
โดยเฉพาะน้อง ไตตัน แล้วก็ พนักงาน

ผมได้ ได้ยิน
ผมเสียใจและขอโทษครับ ก๊อฟ

ไมถึงต้องใช้ท่อเก็บเสียงด้วย
ในครั้งนี้แล้วท่อเก็บเสียงซื้อมาจากไหน
แล้วทำไมต้องใช้ที่เก็บเสียงด้วยใช้ปืนธรรมดา
ก็ได้ ต้องการลดความ
ต้องการลดเสียงไม่ให้มันเสียงดังครับท่าน
ผู้สื่อข่าวถามว่ามันขัดแย้งกับการยิงเปิดทาง
ก๊อฟหลังจากเกิดเหตุแล้วคิดที่จะมอบตัวไหม
หรือได้ไปปรึกษากับใครไหมที่จะมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอ่อ มีความคิดที่จะมอบตัวครับแต่ผมไม่ได้ปรึกษาอะไรกับใครครับเพราะว่าการกระทำทั้งหมดนี่ผม ทำแต่เพียงผู้เดียวไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ ไม่ได้คุยอะไรกับใครทั้งสิ้น จา

ปี ผมจะมอบ
ตัวครับ อืม
มาวันที่ยี่สิบสี่ครับผมถึงจะมอบตัวครับ

เอ่อผมมีภารกิจ ที่โรงเรียน

ชิ้นหนึ่งที่ผมจะต้องจะต้องทำให้นักเรียน ครับ งั้น ผมขออนุญาตท่าน ผู้บัญชาการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้นะครับท่าน เดี๋ยว
เดี๋ยวขอขอขอคำถามสุดท้ายนะครับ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

ได้อ้างขึ้นมาครับ
ปัญหาเกี่ยวกับส่วนตัวแล้วก็เรื่องการเงินเอ่อ
ครับท่านครับผมขออนุญาตตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้นะครับ ได้

ได้ นี่ฮะ
ความยาวทั้งหมดก็แปดนาทีกว่าเกือบเก้านาที
สรุปเนื้อหาใจความสำคัญเนี่ย

เนื้อที่ทำไปไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้
บอกว่าเขาเนี่ยอยากดัง

อยากตายอืมอยากมาก่อเหตุแล้วให้
ตำรวจวิสามันจับตายไปเลย
แต่ทำไปเพราะมีปัญหาส่วนตัวกับมีปัญหาการเงิน
ใช่ค่ะซึ่งนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาก็ไม่ได้ขยายความเพิ่มเติม
ว่าปัญหาส่วนตัวคือปัญหาอะไร
ถูกต้องแต่บอกว่ามีปัญหาส่วนตัวและปัญหาเรื่องการเงิน
แล้วก็พยายามที่จะปฏิเสธในลักษณะที่ว่าการไปก่อเหตุไม่ได้ตั้งใจจะไปฆ่าคนนะ
ตั้งใจจะไปชิงทองเพราะอ้างว่าอันดับแรกที่ยิงไปแล้วโดนรอปภคนแรก

อันดับสองที่กระสุนไปโดนน้องไทตันวัยสองขวบอ้างว่ากระสุนฉลับไปโดน
ยิงซ้ำถึงสี่นัดก็อ้างว่าถุงมือมันไปติดกับไกลปืน
เนี่ยอ้างสามอย่างเนี่ยที่ใช่
ทำไมต้องไปยิงเขาหลายนัดเนี่ยมันมันเหนียวมันติดไกลปืนก็เลยต้องเหนียวอีก
ก็เหมือนกับพยายามจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าใครเลยอะ นึกออกไหม แล้วตอนตอนที่ยิงนัดแรก
เพื่อเปิดทางแต่นัดอื่นเนี่ยเหมือนกับอารมณ์มันไปแล้ว
บอกว่าทำคนเดียวทำคนเดียวไม่ได้ปรึกษาใคร
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็มันก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องไหนจริงไม่จริงอะไรยังไงใช่ไหม

เนี่ยตอนที่อยู่บนตู้ทองแล้วก็เหนียวไกลไปหลายนัดเนี่ย

ติดไกลปืนไหมเนี่ยนะฮะนี่ค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งนายประสิทธิชัยก็บอกว่าอารมณ์มันไปแล้วตอนนั้น
ค่ะคือเขาก็ถามถึงกรณีครอบครัวพ่อแม่ลูกที่เป็นน้องนักเรียนผู้หญิงด้วย
ที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วทำไมต้องยิงตรงนั้นด้วย
อ้างว่าพอไปถึงจุดนั้นอารมณ์มันพาไปแล้ว นี่ค่ะ แต่ มองในภาพรวมก็คือตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของผู้ต้องหา
ใช่ครับ จะให้การยังไงก็ได้จะมาแถลงข่าวหรือไม่มาแถลงข่าวก็ได้จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือไม่ให้สัมภาษณ์ก็ได้เป็นสิทธิ์ของเขา
เขาก็ให้สัมภาษณ์แค่นี้เขาก็บอกว่าขอพอแค่นี้ก่อน
ครับ ก็พบตรท่านก็คงจะพยายามที่จะ ให้สื่อมวลชนได้สอบถามด้วยนะครับ
เพื่อจะได้สิ้นข้อสงสัยหรือว่าสิ้นข้อกังขาว่าเอ๊ะตัวจริงหรือเปล่า
หรือว่าทำไมไม่ได้พูดไม่ได้คุยผู้ต้องหาไม่เห็นเปิดปากรับสารภาพเลยนี่
มีแต่แหล่งข่าวรายงานข่าวหรือว่าตำรวจบอกแค่ว่าผู้ต้องหาสารภาพ
อันนี้ก็ได้ยินแล้วว่าเขารับสารภาพ แต่ว่าจะเป็นความจริงทั้งหมด
หรือว่าในชั้นศาลชั้นต่อไปจะไปกลับคำให้การอะไรยังไงหรือไม่
ก็ต้องดูกันต่อไป ใช่ค่ะเพราะว่าจากการให้สัมภาษณ์ในการแถลงข่าวครั้งนี้
มันมีหลายประเด็นที่ฟังดูแล้วย้อนแย้งกันเช่นยิงปืนนัดแรกเพื่อที่จะเปิดทาง
แต่ปืนที่ยิงมีท่อเก็บเสียงเสียงไม่ได้ดังนะจะเปิดทางยังไง
สองไอ้เรื่องของถุงมือมันไปติดกับไกลปืนก็เลยต้องยิงซ้ำน้องกวางตั้งสี่นัด
อันนี้คนก็สงสัยเยอะว่าไอ้ถุงมือมันไปมันไปใหญ่มันไปเหนียวอยู่ในไกลปืนได้อย่างไร
หรือ ญาติ ครอบครัวของผู้เสียชีวิต หรือว่าผู้บาดเจ็บณขณะนี้
พอฟังผู้ต้องหาให้ข้อมูลกับตำรวจหรือว่าเปิดปากเป็นครั้งแรกในวันนี้แบบนี้เนี่ย
เขาจะรู้สึกยังไงค่ะท่านอยู่กับเราที่นี่นะครับที่ไทยรัฐนิวโชว
แต่ดูตรงแถลงข่าวเพิ่มเติมหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่นายประสิทธิชัยได้เปิดปากออกมาผ่านสายโทรศัพท์
โดยท่านพบตรต่อสายไปให้ให้สื่อมวลชนได้สักถามเนี่ยนะครับ
ตำรวจนะครับได้สรุปคดีเพิ่มเติมนะครับข้อหาที่แจ้งกับนายประสิทธิชัย
ณขณะนี้แปดข้อหานะครับมีข้อหาฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการ
หรือเพื่อความสะดวกในการกระทำผิดฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้
ซึ่งผลประโยชน์อันเกิด แต่การที่ตนเองได้กระทำผิด
หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดที่ตนได้กระทำไว้
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการกระทำผิดอย่างอื่น
มีข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนและยานพาหนะเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ยิงปืนในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชนพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านที่สาธารณะอย่างไม่มีเหตุอันควร
และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว มีและใช้อาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
และข้อหาที่แปดครับมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ
มีข้อหาฆ่าผู้อื่นเนี่ยอยู่สองข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นอีกหนึ่งข้อหาที่เหลือก็เป็นเรื่องของชิงทรัพย์กับอาวุธปืนนะครับ
รับสารภาพทุกข้อหานะครับทั้งแปดข้อหา
หลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่สามารถ ตรวจยึดตรวจสอบมาได้นะครับ
มีทองนะฮะทองคำที่ใช้ปืนกราดยิงแล้วก็ชิงไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดมาได้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดเส้นนะฮะ
จากบ้านของผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่หนึ่งเส้น
รวมแล้ววันที่ก่อเหตุเนี่ย มีสามสิบสองเส้นได้ครบตามจำนวนนะครับ
นี่เป็นภาพวันที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่บ้านเนี่ยสามสิบเอ็ดเส้นตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ก่อนแล้วหนึ่งเส้นเป็นสามสิบสองเส้น
หลักฐานอื่นนะครับที่เป็นของกลางได้เกือบครบแล้ว
เสื้อผ้าก็ได้มาบางส่วนแล้วนะครับ
มีที่ยังไม่ได้คือลำกล้องและท่อเก็บเสียงของปืนนะฮะ
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าโยนทิ้งน้ำ ที่ สิงห์บุรีนะครับ
ตอนนี้ยังงมอยู่ยังไม่เจอนะครับ

หาทั้งวันก็ไม่เจอกลางคืนถึงไปเจอที่บ้านนะครับ
ตำรวจยังต้องสอบสวนขยายผลต่อนะครับ
หลังจากนี้ไปนะครับโดยจากรายงานของพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ยืนยันเรื่องของวัตถุพยานนะฮะ
ที่สามารถจะยืนยันต่อพฤติกรรมของคนร้ายได้อย่างชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นคดีนี้ตำรวจบอกว่า
เจตนาแล้วก็การก่อเหตุนะครับแล้วก็วัตถุพยานที่ได้ของผู้ต้องหาเนี่ยมันชัดเจนเรื่องเจตนาฆ่าและเจตนาชิงทรัพย์
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวว่าส่วนหนึ่งคือที่ยืนยันตัวผู้ต้องหาได้เพราะตรวจจากเหงื่อ
วันนี้ท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขตอนที่แถลงคดีวันนี้พูดออกมาเองเลยนะฮะ
ท่านบอกมาเลยเองเลยว่าข่าวที่ว่ามีเรื่องเหงื่อตรวจจากเหงื่อเนี่ยอันนี้ไม่จริง

ค่ะ แต่ว่าตำรวจยืนยันตามกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะครับ
การที่เขาเข้าไปเอาปืนยิงคนตายเอาทองไปเอาทองไปเก็บไปซุกซ่อน
เราก็ฟันทงเลยว่าเขาเจตนาฆ่าเจตนาชิงทรัพย์
ส่วนที่อ้างอะไรก็เป็นเรื่องของเขานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ชัดเจนว่าเราตั้งข้อหาตามการกระทำ
ไม่ได้ตั้งข้อหาเพราะว่าเขาพูดว่าอะไร
ถ้าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่นำไปสู่การออกหมายจับ

รายละเอียดนั้นมีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่เป็นเหงื่อเนี่ยไม่ใช่นะครับ
ผมจะได้ตัดปัญหาไปพูดเรื่องเหงื่อเรื่องอะไรกันไม่มีนะครับ อืมค่ะ
นะฮะตรวจจากเหงื่อส่วนคำให้การของผู้ต้องหา
ตำรวจก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะให้การอะไรของเขา
เขาจะกลับคำอะไรก็เอาเป็นว่าหลักฐานต่างเนี่ยมันชัดเจน
ใช่ค่ะแต่ว่าทางผู้ต้องหาเองก็ให้การกลับไปกลับมาอยู่หลายเรื่องหลายประเด็นเหมือนกัน
แต่ตำรวจบอกว่าคือหลักฐานมันชัด
ระหว่างการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็ได้มีการนำแผนผังสองแผนผังนะคะ

แผนผังแรกเนี่ยเป็นตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายจะมีละเอียดหมดเลยค่ะ
ทั้งเครื่องแต่งกายของคนร้ายในวันก่อเหตุตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเนี่ยค่ะว่าแต่งตัวยังไงบ้าง
แล้วก็ขยายให้เห็นว่ารถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุลักษณะเป็นอย่างไรมีจุดสังเกตอย่างไร
รวมไปถึงปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุปืนรุ่นไหนอย่างไรกระสุนคือกระสุนรุ่นไหน
อันนี้คือแผนผังแรกนะคะมาดูแผนผังแรกกันก่อนค่ะ
แสดงตำหนิรูปภัณฑ์การแต่งตัวของคนร้ายตำรวจเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญเป็นการนำมาวิเคราะห์
นำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับและจับคนร้ายนี่ค่ะการแต่งตัวนะคะไล่ไปเลยนะคะตั้งแต่หมวก เสื้อ กระเป๋า กางเกง รองเท้า รอยรองเท้าถุงมือเสื้อด้านใน ครับ
เราดูในภาพจากกล้องวงจรปิดแทบไม่เห็นเสื้อด้านในแต่ตำรวจบอกว่าเขาเขาสังเกตได้ว่าเสื้อด้านในมันเป็นลักษณะไหนยังไง
ผลิตมาทั้งหมดหกสิบชิ้น
จัดส่งให้กับพยานในจังหวัดสิงห์บุรี แล้วสายลับเนี่ยค่ะก็เอาท่อเก็บเสียงปืนอันเนี้ยให้กับผู้ ต้องหาที่ตำรวจใช้คำว่าสายลับเพราะว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับผู้ต้องหาแล้วก็เอาข้อมูลมาให้กับตำรวจนำมาซึ่งการจับคนร้ายได้ อ่า
ถ้าฟังนายประสิทธิชัยที่ โทรศัพท์นะฮะที่แถลงข่าวอะนายประสิทธิชัยบอกว่าสั่งซื้อท่อเก็บเสียงมาจากรุ่นน้องคนหนึ่งใช่ไหมตรงเนี้ยที่ตำรวจเขาขยายผลได้ก่อนแล้วว่ารุ่นน้องคนนี้ไปรับมาจากใครแล้วคนที่ส่งต่อมาให้ไปสั่งทำที่ไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องวงเล็บไว้ว่าผิดกฎหมายนะคะการผลิตท่อเก็บเสียงปืนเองนะคะ ผลิตไม่ได้ไม่สามารถซื้อขายกันได้นะคะ ทีนี้ค่ะ มีการเปรียบเทียบปลอกกระสุนปืนที่ตกในที่เกิดเหตุนะคะสายลับเนี่ยแจ้งกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาไปซ้อมยิงปืนที่บ้าครับ ครับนของสายลับนะ ในจังหวัดสิงห์บุรีนะ ตำรวจพิสูจน์ อืมครับ
หลักฐานก็ไปตรวจยึดปลอกกระสุนปืนแปดสิบเอ็ดปลอกค่ะ มาตรวจพิสูจน์ค่ะที่เขาไปซ้อมยิงค่ะ ซ้อมยิง แปดสิบเอ็ด นัดค่ะมีปลอกตกอยู่แปดสิบเอ็ดปลอกค่ะ อันนี้คือไปซ้อมยิงแปดสิบเอ็ดโอ้ โห ที่การแถลงข่าวแล้วเจ้าหน้าที่ใช้คำว่าสายลับเนี่ยสายลับก็คือพยานแหละฮะ อ่า คือครับ ใช่ ค่ะเจ้า หน้าที่ใช้คำว่า สายลับเพราะว่าเป็นคนนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ มาให้ตำรวจ ใช่ หลังจากเขารู้ข่าวหรือตำรวจขยายผลไปถึงเขาก็ ให้ข้อมูลหมดอย่างคนนี้เขา ก็บอกโอ้โห ค่ะ ถูก ต้อง

ครับ ไปเจอที่บ้านในตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีก็บ้านของนายประสิทธิชัยบ้านของในครอบครัว มันชัดค่ะ เพราะว่าที่ตะขอเป็นภาษาอังกฤษมีคำว่าออโรรา
แล้วตำรวจก็ไปเปรียบเทียบรถจักรยานยนต์ของคนร้าย จากภาพในกล้องวงจรปิด กับรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยอันดับแรกเลยรูปลักษณ์ภายนอกสีนะคะอันนี้จะเห็นชัด
สติ๊กเกอร์ติดที่บังโครนหน้า นี่ เหมือนกัน ครับ
มีสติ๊กเกอร์ด้านหน้ารถสองข้าง อันนี้ก็เหมือนกัน
ส่วนท้ายรถค่ะ คันที่ก่อเหตุที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ส่วนรถต้องสงสัยทะเบียนขอไข่ชอชิงทอทหารแปดเจ็ดสองลพบุรีมีกรอบแผ่นป้ายทะเบียนสี่เหลี่ยม
ด้านบนกรอบสะท้อนแสงด้านล่างมีส่วนที่ไม่สะท้อนแสง
นี่คือแผนผังแรกครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งแผนผังค่ะที่ตำรวจนำมาแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนวันนี้นะคะ
อีกหนึ่งแผนผังนี่ค่ะคือพยานหลักฐานค่ะพยานหลักฐานสำคัญที่เจอที่ถูกทำลาย
ไล่เรียงไปเลยนะคะพยานหลักฐานสำคัญก็จะไล่ไปเลยนะคะ
อันดับแรกที่บอกว่าเอ๊ะเหมือนคนร้ายเนี่ยพกมีดหรือเปล่ามีมีดสั้นอยู่หรือเปล่า
นี่ค่ะ ไม่ใช่มีดนะคะ เป็นพวงกุญแจ ที่อยู่ในมือซ้ายระหว่างก่อเหตุนะคะ ครับ
ส่วนทองอันนี้ก็ย้ำเหมือนเดิมทองที่คนร้ายชิงมาแล้วเอาไปซ่อนแล้วไปเจอที่หลังคาโรงจอดรถที่บ้านในตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรี
อันนี้คือทอง ส่วนปืนเป็นปืนของพ่อของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาปืนก็ไปเจอที่บ้าน
ในตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลบบุรีนะคะบ้านคนละหลังแต่ก็เป็นบ้านของพ่อแม่ของนายประสิทธิชัยนี่แหละ
รองเท้าค่ะ รองเท้ากับกระเป๋าเป้ที่ใช้ในการก่อเหตุนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาบอกว่าเผาทิ้งข้างห้องน้ำ
ในโรงเรียนที่เขาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ เจ้าหน้าที่บอกว่าก็มีหลักฐานตรงนี้นะคะ
ส่วนท่อเก็บเสียงปืนหรือว่าปลอกลดเสียงปืนเนี่ยค่ะ คนร้ายบอกว่าทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
ปลอกกระสุนมันก็ตรงกับกระสุนที่ใช้ในการก่อเหตุ ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานตามจุดต่างๆด้วยนะคะ
โรบินสันลบบุรีไปจนถึงบ้านผู้ต้องหาค่ะซึ่งเป็นเส้นทางที่ผู้ต้องหาใช้หลบหนี
ผู้ต้องหาแวะทิ้งหลักฐานตามจุดต่างตามป่าย่าข้างทางนะคุณผู้ชมที่เราสงสัยไงว่าเอ๊ะเขาจะเปลี่ยนชุดหรือเปล่า
จะเปลี่ยนรถจักรยานยนต์หรือเปล่าจะทิ้งหลักฐานระหว่างทางอะไรเอาไว้ยังไงบ้าง
จุดแรกที่นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาแวะทิ้งนะคือทิ้งหมวกไหมพรม
แต่เจ้าหน้าที่เขาเจอแค่ข้างขวาข้างเดียวข้างซ้ายไม่เจอ อืม แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ต่อไป
ไปทิ้งเสื้อค่ะครับเสื้อแขนยาวสีดำต่อด้วยกางเกงลายพรางถอดทิ้งทีละชิ้นทีละชิ้น
ไล่ไปตามทางนะคะนี่แล้วกลับเข้าบ้านครับจากพยานหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
จากการสืบสวนของตำรวจเนี่ยแหละค่ะคือทั้งหมดทั้งมวลที่ตำรวจเขาไล่เรียงมา
นำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกไหมจับและจับตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาได้นะคะ
ก็ขี่จักรยานยนต์ หลังจากก่อเหตุก็กลับเข้าบ้านคือเอาจักรยานยนต์ไปคืนพ่อตาที่บ้านพ่อตา

ก็เหมือนกับทุกคดีนะที่สุดแล้วคนร้ายก็ทิ้งพยานหลักฐานเอาไว้

คือพอมาดูวันนี้เนี่ยนะคุณเข็มมาสอนมันก็ไม่ใช่น้อยนะ
หลักฐานต่างที่คนร้ายทิ้งเอาไว้นะนายประสิทธิชัยเนี่ย
เพียงแต่ว่าในช่วงแรกตำรวจอาจจะไม่อยากให้ข้อมูลกับนักข่าว

ท่านผบตรถึงบอกคุณเขียนมาสอนว่ามันไปชายแดนแล้ว
จริงใช่ไหมคนร้ายก็รู้ทันหมด
ทุกผู้ชมครับทีนี้นะครับหลังจากที่ท่านได้ฟังการแถลงข่าวนะฮะ
ของตำรวจแล้วนายประสิทธิชัยนะครับก็ได้ให้ข้อมูลเปิดปากมาทางสายโทรศัพท์
วันนี้ตลอดทั้งวันนะฮะความจริงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
ก็มีรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่จะพานายประสิทธิชัยไปชี้จุดไปทำแผนอะไรบ้างนะครับ
แถลงข่าวบ้างหลังจากที่ ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เปิดใจทางโทรศัพท์แล้ว
ก็ไม่ได้พาไปแถลงไปชี้จุดหรือว่าทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่คุมตัวไปฝากขังที่ศาลทันทีเลยนะครับที่ศาลอาญารัชดาพิเศษนะฮะ
มาฝากขังที่นี่ก็เพราะว่าตอนนี้โอนคดีจากลบบุรีมาที่กองปราบรามแล้วนะครับ
สำหรับคดีที่นายประสิทธิชัยก่อเหตุเอาไว้ที่ลบบุรี
ในการกราดยิงจนคนเสียชีวิตไปสามศพ บาดเจ็บอีกสี่คนเนี่ยนะฮะ
นี่ตอนที่คุมตัวออกไปนะครับ ท่านที่ติดตามข่าวมาตลอดตั้งแต่เมื่อวาน
ก็จะเห็นว่านี่คือชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานของกองปราบรามนะครับ
วันนี้คุมตัวนายประสิทธิชัยเขาแก้ว ผู้ต้องหาคดีสำคัญ
ไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษนะครับ นี่ฮะประมาณบ่ายสามนะครับ
ตอนที่คุมตัวออกไปนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะช่วงนั้นนักข่าวก็พยายามจะสอบถามอยู่นะครับ ที่เรา
นี่เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่พามาตรวจร่างกายก่อนค่ะนะอ่า
ก็พยายามจะสอบถามแล้วฮะแต่ว่านายประสิทธิชัยเองก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ
หลังจากตรวจร่างกายเสร็จ ชุดฮานุมานของกองปราบรามหกนายก็คุมตัวนายประสิทธิชัย
ไปที่สารอาญารัชดานะครับเพื่อฝากขังผลัดแรกนะครับ

นี่ครับท่านผู้ชมครับใช้เวลาสักสิบนาทีจากกองปราบ
ก็ไปถึงสารอาญาถนนรัชดาพิเศษนะครับ
นายประสิทธิชัยนะครับ ถูกนำตัวไปตรวจสอบ
แล้วก็ ตรวจต่างนะฮะตามขั้นตอนนะฮะ
ขณะที่ใช้เวลาอยู่สักไม่นานนะฮะแป๊บเดียวครับ
ในการที่จะทำตามขั้นตอนแล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาล
สารอนุญาตให้ฝากขังตามคำร้องได้นะครับ
เป็นการฝากขังครั้งแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ตั้งแต่ยี่สิบสามมกราคมถึงสามกุมภาพันธ์
จากนั้นเจ้าหน้าที่รัชธรรม ก็มารับตัวต่อ นะครับ
นำตัวนายประสิทธิชัย ไปคุมขังไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะฮะ
ก็ออกไปประมาณสี่โมงเย็นนะครับ
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนายกริจกระแสทิพย์เปิดเผยว่า
หลังจากที่ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ได้รับตัวนายประสิทธิชัยเข้าเรือนจำแล้ว
ได้พาไปทำประวัติผู้ต้องขังใหม่ถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจร่างกาย
มีนักจิตวิทยามาพูดคุยประเมินสภาพจิตใจ
เบื้องต้นก็ไม่มีโรคประจำตัวนะครับจากการตรวจร่างกายปกติดีนะครับ
ก็ให้ทานอาหารมื้อแรก นายประสิทธิชัยก็กินข้าวสวย
แกงเขียวหวานไก่แล้วก็ผัดฟักไก่ใส่ไข่ นะฮะ
ส่วนนายประสิทธิชัยนะครับ ก็จะไปอยู่ที่แดนแรกรับก่อนนะครับ
ก็จะดูแลนายประสิทธิชัยในฐานะผู้ต้องขังใหม่นะฮะเนื่องจากวันแรกที่มาอยู่ช่วงแรกที่มาอยู่อาจจะมีความเครียด ก็ต้องป้องกันหลายอย่าง
อาจจะเครียดจากการคิดสั้น ฆ่าตัวตาย
เพราะมันเคยมีอะไรอย่างนี้นะหรืออาจจะถูกผู้ต้องขังที่อยู่แดนแรกรับเหมือนกัน
บางคนก็อาจจะรู้ข่าว ว่าก่อคดีไว้ขนาดนี้เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็เลยต้องมีคนที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย เอาเป็นว่าฝากขังเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในการที่จะดำเนินคดีตามขั้นตอนต่างก่อนส่งฟ้องอายการเนี่ย
ระหว่างนี้ก็จะคุมตัวไว้ในเรือนจำไปก่อน
นี่ก็คือความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันของวันนี้ที่เป็นใจความหลักนะคะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราอยากจะย้อนให้คุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่จับตัวนายประสิทธิชัยได้ เพราะว่าตามแผนผังที่ตำรวจนำมาแถลงข่าว
บอกว่านายประสิทธิชัยค่อยทำลายหลักฐานไปเรื่อยทีละจุดทีละจุด
หมวกทิ้งถอดถุงมือทิ้งถอดเสื้อทิ้งเนี่ย
เดี๋ยวเราขยายความเพิ่มเติมค่ะว่าเขาไปทิ้งอะไรไว้ตรงไหนยังไงบ้าง
อันนี้คือภาพเมื่อวานนะครับ เมื่อวานค่ะที่ถูกรวบตัวนะคะ
ไล่ดูนะคะพอเมื่อวานเนี่ยตำรวจรวบตัวนายประสิทธิชัยได้นะคะ
ก็พาไปชี้จุดทิ้งของกลาง เริ่มจุดแรกค่ะ
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาให้การว่าเอาเสื้อผ้าที่ใส่วันก่อเหตุ
ทิ้งไว้ที่ป่าย่าข้างทางนี่
ตำบลโกโกอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีค่ะ
นี่ค่ะเจอเสื้อของกลางจริงทั้งเสื้อและกางเกง
นี่คือหลักฐานสำคัญนะคะ พอสอบปากคำนายประสิทธิชัย
นายประสิทธิชัยบอกว่าหลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์
เอาทองที่ชิงมาได้โยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานบางรจันทร์
จังหวัดสิงห์บุรีครับตำรวจก็เอาตัวมานะ
เอาตัวนายประสิทธิชัยมาชี้จุดนะ แล้วก็ให้ชุดประดาน้ำ
ลงไปงมหาหลักฐานเพิ่ม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ควบคุมด้วยตัวเองเลยนะคะ เขาอ้างว่าพอทิ้งทองเสร็จ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่โรงเรียนในจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เอารองเท้าไปเผาทำลายหลักฐานแล้วก็ขี่รถจักรยาน
นไปคืนพ่อตาที่บ้านพักตำรวจ แต่การค้นหาของกลาง
แม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานบางรจันทร์ยกเลิกไปในตอนเย็น
เขาหากันทั้งวันนะคุณผู้ชมครับเพิ่งจะมารู้ก็คือตอนสองทุ่มเมื่อวาน
ภรรยาของนายประสิทธิชัยบอกว่าทองของกลาง
อยู่ที่หลังคาโรงรถที่บ้านพ่อแม่ในจังหวัดลบบุรี
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายประสิทธิชัยไปตรวจค้นนะคะ
สรุปแล้วก็เจอจริงจริง นี่ฮะเมื่อคืนนี้ไปตรวจค้น ทองเนี่ย
ซ่อนอยู่ที่โครงหลังคาที่จอดรถค่ะ ใส่เอาไว้ในถุงเท้า ครับ
มัดยางสีม่วงเจ้าหน้าที่ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไป
แล้วก็มีเหมือนกับเศษย่ายัดยัดเอาไว้อยู่นะคะ
เดี๋ยวไปดูช่วงเวลาตอนนี้หน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวแม่ดูก่อนนะไม่มีอะไรเนาะ พี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกับป้าเลยนะ อะไรลูกก๊อฟ บันไดอยู่ไหนบันได ลองดูเดินดูดู

ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวแม่ดูก่อนนะไม่มีอะไรเนาะ
พี่ขึ้นเลยครับไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยครับพี่มันมาถึงขั้นนี้ไม่ต้องดูแล้วครับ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

ภายในนะครับ มีสร้อยทอง นะครับ จำนวน
เดี๋ยวขออนุญาตนับเลยเนาะ นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำทองที่เจอมานับนะคะ
สามสิบเอ็ดเส้น สรุปแล้ว นายประสิทธิชัยผู้ต้องหา
ครับไม่ได้เอาทองไปทิ้งแม่น้ำอืมนี่ค่ะ
ก็ตำรวจก็เลยมองว่าเอ๊ะนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาก็
ให้การโกหก หลายอย่างเหมือนกัน ให้การวกไปวนมาหลายอย่างเหมือนกัน
หลังจากถูกจับตัวเมื่อวานอะนะคะ ทีนี้ค่ะตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
หน่วยปฏิบัติการพิเศษฮนุมานกองบังคับการปราบรามก็คุมตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาขึ้นรถตู้
ออกจากกองกำกับการท่องเที่ยวจังหวัดลบบุรี ครับ
ก็ไปที่ใต้สะพานที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีที่บอกว่า
เอาทองไปทิ้งตรงเนี้ยแล้วก็เอาท่อเก็บเก็บเสียงอะที่ต่อที่ปลายปืน
ทิ้งไว้ตรงเนี้ย ทองไปเจอที่บ้านแล้วแต่ท่อ เก็บเสียงมันยังไม่เจอ ครับอืม
ก็เลยต้องไปอีกรอบนึงนะคะ แต่ก็ไม่เจอยังไม่เจอ ต้องไปงมอีก
ตีสี่ค่ะตำรวจนำตัวนายประสิทธิชัยไปที่กองบังคับการปราบราม
เตรียมห้องควบคุมตัวเอาไว้มีกล้องวงจรปิดอยู่ในห้องด้วยนะคะ
ก็ติดกล้องเพิ่มไปอีกสองตัวเพื่อดูความเรียบร้อย
ตำรวจก็สอบปากคำเพิ่มนำตัวเข้าห้องควบคุมตัว
ในห้องก็เป็นพื้นโล่งไม่มีเตียงนอนนะคะก็มีแค่สุขภัณฑ์สำหรับขับถ่าย
ชำระร้างร่างกายอะค่ะไม่มีผู้ต้องหาคนอื่น
มีนายประสิทธิชัยคนเดียวตำรวจเฝ้าอยู่หน้าห้องขังอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้ววันนี้ช่วงสิบโมงกว่าก็มีการต่อสายโทรศัพท์
เพื่อที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนผ่านทางการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษนะฮะ
ก่อนถูกส่งตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้เรื่องของปืนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องของการยิงปืนนะครับ
มีข้อมูลจากตำรวจนะครับที่มีพยานยืนยันว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาไปซ้อมยิงปืนนะครับ ที่บ้านของพยานคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ
แล้วก็ไปพบปลอกกระสุนปืนแปดสิบเอ็ดปลอกนะครับ
เริ่มจากผู้ต้องหาไปติดต่อคนที่เป็นพยานเนี่ยนะฮะ
แล้วพยานก็ให้ไปตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนปีหกสอง
หลังจากที่ไปสั่งซื้อมาจากโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ท่อเก็บเสียงนี้เนี่ยโรงงานเขาผลิตหกสิบชิ้นนะครับ
คือถ้าท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
หรือว่าที่ตำรวจนำมาแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยนะครับ
ท่อเก็บเสียงที่ผู้ต้องหาใช้ใส่ไปที่ปืนเนี่ยนะฮะแล้วเอาไปก่อเหตุเนี่ย
ตอนที่เป็นข่าวเป็นคดีนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมคุณเขมสอน
คนที่เขาเป็นพยานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคนนี้ เขาอยู่ที่กรุงเทพ ค่ะ
เขาบอกว่าพอเขาเห็นข่าวเนี่ยเขาจำได้จากอะไรรู้ไหม
เขาจำได้ว่าเขาใส่ยี่ห้อนี้ลงไป
ไปสั่งโรงงานโรงงานหนึ่งที่ปฐุมธานีเนี่ยผลิตแค่หกสิบชิ้น
เพราะฉะนั้นพอเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาจำได้เลยว่า
อันนี้มันเป็นล็อตที่เขาไปสั่งทำนี่ แล้วล็อตเนี้ยที่เขาสั่งทำ
ก็มีคนสั่งซื้อต่อ ก็คือวัยรุ่น ที่นายประสิทธิชัยบอกอะ
ว่าผมสั่งซื้อมาจากวัยรุ่นคนนึงนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยคนนี้ที่เขาเป็นคนสั่งโรงงานผลิตหกสิบชิ้น
เขาส่งไปให้กับวัยรุ่นคนนั้นที่อยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ
แล้ววัยรุ่นคนนั้นที่อยู่ที่สิงห์บุรี ก็เอาไปขายต่อให้กับนายประสิทธิชัย
เนี่ยฮะตำรวจเขาต่อจิ๊กซอแบบนี้ครับ ขณะที่นายประสิทธิชัยเองนะครับ
ยังเดินทางไปที่บ้านของคนที่เป็นพยานให้ตำรวจแล้วไปซ้อมยิงปืนนะครับ
ยิงไปแปดสิบเอ็ดนัดนะตำรวจก็ได้หลักฐานหมดนะครับปลอกกระสุนปืนที่ไปซ้อมแปดสิบเอ็ดปลอกนะครับ
เอาไปเปรียบเทียบกับปลอกกระสุนปืนที่ที่เกิดเหตุนะครับสิบสี่ปลอกนะครับ
ก็ตรงกันนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของปืนนะครับเรื่องของอ่ากระสุนปืนนะ
การสั่งซื้อการเตรียมการการฝึกซ้อม มันสามารถเป็นหลักฐานยืนยัน
พฤติกรรมของนายประสิทธิชัยได้หมด ตามที่ตำรวจบอก ค่ะ
คุณจะให้การยังไงก็ได้วกไปวนมากลับไปกลับมา
บอกหมดบอกไม่หมดก็แล้วแต่แต่พฤติกรรมและวัตถุพยานหลักฐานต่าง
มันยืนยันได้หมดว่าคุณไปก่อเหตุอะไรไว้ วันไหนคุณอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจากแหล่งข่าวด้วยนะคะ ที่ยืนยันว่านายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ย นะครับ ครับ
ชอบยิงปืนมากคือในช่วงประมาณหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองเดือนจะต้องไปซ้อมยิงปืนที่สนามกีฬายิงปืนเป็นประจำ
สนามที่เลือกไปใช้บริการไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องไปใช้บริการสนามกีฬายิงปืนที่ไหนเป็นพิเศษ
แต่แหล่งข่าวบอกว่าแต่ละครั้งที่ไปซ้อมยิงปืนเนี่ยนะคะนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาใช้เงินประมาณครั้งละ สองสามพันบาทเลยนะ
เพราะว่าต้องซื้อลูกกระสุนปืนนะคะเวลาไปซ้อมอะ ซ้อมยิงทีจ่ายเงินสองสามพันนะ
แต่เขาบอกเขามีปัญหาเรื่องเงินนะแต่ไปซ้อมบ่อยซ้อมยิงทีไรจ่ายเงินครั้งละสามพันอะเอาสตางค์มาจากไหน
มีข้อมูลจากสนามกีฬายิงปืนจอมพลปพิบูลสงครามที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
ว่านายประสิทธิชัยเคยไปซ้อมยิงปืนที่นี่แต่ไม่ได้ไปบ่อยค่ะไม่ได้เป็นสมาชิกของชมรมกีฬายิงปืนที่นี่นะคะ
ครั้งล่าสุดที่เคยเห็นไปซ้อมยิงปืนเห็นซื้อลูกกระสุนปืนชนิดลูกจริงครั้งละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นัด
ยิงปืนแต่ละครั้งก็ตกครั้งละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทโดยประมาณนะคะ
เพราะว่าลูกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจะมีราคากล่องละห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่ยี่ห้อของลูกกระสุนปืน
อาวุธปืนที่นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเอาไปฝึกซ้อมยิง คาดว่าก็คือปืนที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะคุณผู้ชม
เอาไปซ้อมยิงในสนามก่อนซ้อมทีสองสามพันแล้วไปบ่อยด้วย
นี่นะฮะโอ้โห ท่านผู้ชมครับที่นายประสิทธิชัยได้สารภาพถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะบอกว่ามีเรื่องของปัญหาส่วนตัวกับปัญหาการเงินนะครับ
นายประสิทธิชัยนะฮะก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในการที่จะพูดสับขาหลอกเจ้าหน้าที่
เอาทองไปทิ้งน้ำแล้วก็หาไม่เจอเนี่ยหรือว่าดูแล้วจากพฤติกรรมหรือว่าการพูดของเขาก็ไม่รู้ว่าพูดจริงไม่จริงบอกหมดไม่หมดอะไรยังไง
แท้จริงแล้ว นายประสิทธิชัยคนนี้นะครับที่เคยเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียน นะฮะเป็นคนยังไงกันแน่นะครับใช่ค่ะ
คนหนึ่งเขาให้ข้อมูลกับเรานะครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี บอกว่าเขาเนี่ย
เป็นตำรวจนะแม่เป็นครูเกษียณแล้วทั้งคู่นะครับมีน้อง
สาวเป็นบุคลากรทางการแพทย์อยู่ที่ลบบุรีครอบครัวอยู่ลบบุรี
หมดนะครับอ่านี่เขาให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลกับคุณนฤทธบุญ
นิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ โดยบอกว่าครอบครัวนี้เขา
เป็นครอบครัวข้าราชการนะครับ แล้วพ่อกับแม่ของนายประสิทธิ
ชัยก็ยังมีบ้านอีกหนึ่งถึงสองหลังที่ปล่อยให้เช่าเพราะฉะนั้นถ้า
ถามว่ามีปัญหาเรื่องการเงินขัดสนเงินทองไหม ถ้าโดย
ครอบครัวแล้วไม่มีแน่ นะฮะแต่โดยส่วนตัวนายประสิทธิชัยจะไปใช้ ค่ะ
เงินฟุ่มเฟือยจะไปทำอะไรยังไงอีกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่
รู้นะครับ ตั้งแต่เด็กนายประสิทธิชัยไม่เคยลำบากเลยอ่านี่
แหล่งข่าวบอกกับเรานะครับก็ถือว่าเป็นเด็กดีนิสัยดีน่า
รักคนหนึ่งนะครับหลังจากเรียนจบภาระศึกษาก็มาเป็น
ครูนะดูแล้วอนาคตก็น่าจะไกลในสาขาอาชีพนี้เพราะว่า
จากครูอัตราจ้างก็สอบบรรจุราชการครูได้เมื่อปีห้าสามทำ
งานมาได้ แค่เนี่ยครับประมาณไม่ถึงสิบปีจากห้าสามมาหกสองปี
ที่แล้วเนี่ยสามารถสอบเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้ในอายุ
เพียงแค่สามสิบแปด สามสิบเก้าปีเท่านั้น นิสัยแล้วก็อัธยาศัยดีไม่เคย
มีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานมีแต่คนรักอันนี้แหล่งข่าวเรา
บอกนะครับทำงานกับผู้บังคับบัญชาก็ดี นี่ภาพตอนเด็กเมื่อ
สักครู่นี้นะฮะนี่ภาพตอนทำงานนะครับ แต่แหล่งข่าวคนนี้ที่
ให้ข้อมูลกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าไอ้
พูดพูดมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือข้อดีแต่ถามว่าข้อเสียมี
ไหมมีเพราะเป็นคนเจ้าชู้นะฮะผู้ต้องหาเป็นคนเจ้าชู้คบซ้อน
ผู้หญิงหลายคนมีผู้หญิงผัวพันหลายคนตั้งแต่โตเป็นนุ่ม
แล้วทำงานนะฮะทั้งแบบเห็นและไม่เห็นนะครับแล้วก็บอกว่าตก
ใจมากที่รู้ข่าวว่านายประสิทธิชัยถึงขั้นก่อเหตุฆ่า
คนยิงคนเพื่อไปชิงทองนะครับ แต่ก็เชื่อว่าทางครอบครัวไม่
น่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำนะครับ ซึ่งรู้สึกเสียดายอนาคตมากนะฮะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ของนายประสิทธิชัยเองตอนนี้ก็เสียใจมากเช่นกันเช่นกันของการกระทำของลูกชาย
ตอนเล็กก็เป็นเด็กน่ารักก็ไปตามแม่ไปโรงเรียนที่เขา อยู่กับแม่บ้างอะไรบ้าง
ก็ดูการพัฒนาการเข้ามาเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นเป็นเด็กที่ น่าจะอนาคตไกลเนาะ
แล้วก็พ่อแม่ก็มีฐานะมีรับราชการทั้งคู่นะก็ส่งเสียลูกเรียนนะ
จนลูก ทั้งสองก็รับราชการในส่วนตัวผอ.ก๊อฟก็
เรื่องของการทำงานเนี่ยก็ถือว่า เป็นคนหนุ่มที่น่าจะมี
อนาคตที่ไกลนะฮะเพราะว่าในสายครูเนี่ยนะจากครูแล้วก็มาเป็น
ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย นะแล้ววัยขนาดเนี้ย ถือว่า ไปได้
ไกล อัธยาศัยดีแล้วก็โดยเฉพาะกับผู้บังคับบัญชาเนี่ย
เขา ให้ความร่วมมือดีสนับสนุนงานในระดับเขตพื้นที่เนี่ยดีนะฮะ
การทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาจะขออะไรมาเนี่ย
เขาก็ยินดี เขาผอก๊อฟนี่เป็นคนเจ้าชู้ไหมครับ มันเท่าที่รู้มาก็ก็มี
คบซ้อนหลายคน น่าจะคบหลายคนอยู่มีผู้หญิงหลายคนนะฮะ
ตั้งแต่เขาเริ่ม เป็นนุ่มขึ้นมาเนอะ เริ่มทำงานขึ้นมา
อะไรมาก็ ทราบว่ามีผู้หญิงหลายคนที่มาเข้ามาในชีวิตเขา
อ่าเนี่ยฮะก็อย่างที่แหล่งข่าวคนนี้บอกกับผู้สื่อข่าวของเราอะ
อืมโดยพื้นฐานครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยใช่ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามไปถึงบ้านเลยนะคะครับไปถึงบ้านของพ่อแม่
ของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาค่ะ ก็วันนี้บ้านปิดนะคะ ประตูล็อกนะคะ
นี่ค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไป ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะคะ เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังว่า
หลังจากที่มีเจ้าหน้าที่มาค้นบ้านเมื่อวันก่อน ก็ไม่เจอพ่อกับแม่ของนายประสิทธิชัยที่บ้านหลังนี้อีกเลย
ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนเหมือนกัน แต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของครอบครัวค่ะอยู่กันสี่คน
มีพ่อมีแม่ มีตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาแล้วก็มีน้องสาว
แต่ว่าหลังจากนายประสิทธิชัยแต่งงานไปเมื่อสองปีก่อนก็ไม่ค่อยได้กลับมาที่บ้านหลังนี้นะคะ ครับ
ตั้งแต่เด็กที่นายประสิทธิชัยเติบโตมาที่นี่เพื่อนบ้านบอกว่าก็เป็นเด็กน่ารักนิสัยดีร่าเริง
เป็นเด็กตั้งใจเรียนเรียนเก่งไม่ได้มีนิสัยเกเร
พอโตก็มีการงานที่ดีเป็นครูในเมืองลบบุรี
ไปเป็นใหญ่เป็นโตไปเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
แล้วก็เนี่ยย้ายไปอยู่ข้างนอกไปแต่งงานอยู่กินกับภรรยาบ้านหลังนี้ก็เลยไม่ค่อยได้มา
ภรรยาหรือครูปอยก็เจอสองสามครั้งเป็นคนดีนิสัยดีเหมือนกันอันนี้เพื่อนบ้านบอกนะคะ
เพื่อนบ้านบอกแปลกใจแปลกใจจริงที่นายประสิทธิชัยก่อเหตุนี้ก็เพราะว่า
คือบ้านพ่อแม่เขาฐานะดีนะ บ้านมีสตังค์นะคะมีเงินมีทองอยู่กินกันแบบปกติ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยรู้เรื่องเนี่ยช็อกมากไม่คิดว่าคนร้ายคือนายประสิทธิชัย
เด็กข้างบ้านที่เราเคยรู้จักอะค่ะ
เป็นข้ารายการก็พอพอมีอะนะพอมีพอกินนะ
คือแบบข้ารายการก็คงไม่ได้รวยเท่าไหร่ละมีพอมีพอกิน
ดีเขาก็รักเด็กดี รักเด็กก็ดีเป็นกันเองดี
คือว่าที่ดูข่าวอะไรเนี่ยผมไม่ได้ระแวงแล้วว่า
ก๊อฟเนี่ยจะเป็นคนไปนั่นอะไรไม่ไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้อยู่ในความคิดเลยคิดว่าจะเกิดที่อื่นมากกว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าด้วยการใช้ชีวิตหรือว่าเงินทองส่วนตัว
ถ้าอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหก็คบผู้หญิงหลายคนมากหน้าหลายตาใช่ไหม
ใช้ของแพงยิงปงยิงปืนอะไรอย่างนี้
ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมฟังจากการ
ให้สัมภาษณ์ผ่านสายโทรศัพท์ของนายประสิทธิชัย
ผ่านการแถลงข่าวของตำรวจวันนี้นะครับ
ที่บอกว่าความจริงก็จะเข้าไปมอบตัววันที่ยี่สิบสี่มกราคม

ก็มีคำถามว่าทำไมต้องยี่สิบสี่มกราคมนะครับ
มีข้อมูลว่า ยี่สิบสี่ มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายประสิทธิชัยที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
เขาจะต้องไปทำโครงการมอบเครื่องสีข้าวขนาดเล็กให้กับโรงเรียน
คุณผู้ชมคะยังมีประเด็นให้ตามกันต่อค่ะ
กรณีนายประสิทธิชัยผู้ต้องหากราดยิงชิงทองที่ลบบุรีเนี่ยนะคะ
คือหลายคนสงสัยเราเล่าไปแล้วว่าโอ้โหชีวิตเขาดี
พ่อแม่ทำงานดีพ่อเป็นอดีตตำรวจแม่เป็นครูน้องสาวเป็นเพศรัชกร
ตัวเองเป็นอดีตผู้มนุยการโรงเรียนที่สิงห์บุรีมีเงินมีทอง

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่เคยทำงานร่วมกันกับผู้ต้องหา
ที่โรงเรียนที่ผู้ต้องหาเคยเป็นผู้มนุยการอยู่นะคะ
ทางโรงเรียนก็บอกว่าคือโอ้โหไม่เชื่อจริง
ว่านายประสิทธิชัยคนนี้จะเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้นะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเลยนะ
ของที่เขาเรียนอยู่โรงเรียนนี้ที่นายประสิทธิชัยเคยเป็นผอเขาบอกว่า
ตอนเคยเจอกันเนี่ยนะเป็นคนดีมาก รักเด็กนักเรียนทุกคน
หลังเกิดเหตุนี้หลังจากเป็นข่าวเนี่ยผู้ปกครองของเด็กนักเรียน
ถามนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาด้วยนะครับว่าเออเห็นข่าวไหม
คราวนี้ ตำรวจจับคนร้ายได้หรือยังก็ไม่รู้
นายประสิทธิชัยยังพูดคุยกับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนอยู่เลยอะ ครับ
แต่พอสุดท้ายแล้วตำรวจจับอ้าว คือนายประสิทธิชัย
คือผอโรงเรียนที่เคยคุยด้วยเธอบอกตกใจมากนะคะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะส่วนที่บอกว่าสาเหตุเป็นเรื่องเงินเนี่ย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าใช้ชีวิตแบบหรูหราแต่ผู้ปกครองของเด็กบอกว่า
ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินจริงมันมีทางออกอย่างอื่นนะ
มันไม่ถึงขั้นต้องไปกราดยิงชิงทองนะ
ขายทิ้งสิ ขายไปสิจะได้ไม่ต้องเออมีภาระมีหนี้สิน
ปรึกษาครอบครัวสิคุณพ่อคุณแม่ก็มีสตางค์น้องสาว
การงานดีทำไมถึงมาทำแบบนี้นะคะ
ตัวผู้ปกครองของเด็กนักเรียนคนนี้บอกว่า
ก่อนที่ตำรวจจะจับตัวนายประสิทธิชัยค่ะ
มีตำรวจนอกเครื่องแบบมาลงพื้นที่
อยู่ที่โรงเรียนนี้เป็นสัปดาห์แล้วนะคะ ครับ
เป็นสัปดาห์แล้วแปลว่าตำรวจเขาล็อกเป้าเอาไว้นานแล้วนะคะ

คิดว่าเออไปตรวจตราเรื่องของยาเสพติด
แล้วมีเฮลิคอปเตอร์ไปวนดูด้วยนะคะ

ตำรวจเขาล็อกเป้าเอาไว้อะค่ะ
นายประสิทธิชัยเคยเอาปืนอัดลม

เพราะว่านกไปเกาะตามต้นไม้ตามอาคารเรียนอืม
เนี่ยนายประสิทธิชัยเอาปืนอัดลม

ผู้ปกครองนักเรียนบอกว่าก็แปลกใจเหมือนกัน

เราไปทำขี้ทีมก็เต็มห้องเรียนแกก็เป็นคนอัธยาศัยดีนิสัยดี
เอาตามที่เราเห็นพอก็ไม่น่าไปทำอย่างนั้นหรอก
ฐานะทางบ้านเราก็ดีคุยกับพ่อกับแม่ไปเลย
ขอขายรถคันหนึ่งใช้หนี้ดีกว่า จบไหม
แต่ไปยิงคนตายเนี่ยแล้วเป็นคดีเนี่ยแต่ถ้าเกิดอยากตาย
แล้วทำไมไม่เอาปืนยิงตัวเองไปเลยไม่ต้องมาสร้างให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
ชีวิตแกหรูหลาอย่างว่าเนอะคนมันติดหรูอะ ถ้าคนเราติดหรูอะ
มันก็จะประมาณนั้นมันคิดไม่ได้ไง
คืออันนั้นมันจะต้องขาดไม่ได้ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้โรงเรียนที่นายประสิทธิชัย
ผู้ต้องหาเคยเป็นผู้มนุยการโรงเรียนอยู่เนี่ยนะคะ
เขาปิดการเรียนการสอนสองวันนะคะ
เพื่อให้ดูเรื่องของสภาพจิตใจของน้องนักเรียน
หรือว่าคุณครูที่เคยร่วมงานนะคะโดยเฉพาะเด็กนักเรียน
บางทีเด็กนักเรียนตกใจไงสะเทือนใจเด็กแล้ว
เด็กอยู่แต่เขาก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้
ก็กลัวจะกระทบจิตใจเด็กให้หยุดเรียนก่อน
ผู้ปกครองเด็กนักเรียนก็เลยบอกว่าเป็นห่วงเหมือนกัน

นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ย
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ระหว่างการแถลงข่าว

จะมอบตัวอยู่แล้วครับตั้งใจจะมอบตัวยี่สิบสี่มกราคมอ่า
คนก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมต้องยี่สิบสี่มกราคม
แล้วมั่นใจได้ยังไงว่า
ช่วงระหว่างทางก่อนจะถึง ยี่สิบสี่ มกราคม

ทำไมต้องเออตั้งเป้าว่าเดี๋ยวจะไปมอบตัวยี่สิบสี่มกราคม
ประหลาดใจมากเดี๋ยวเรามีคำตอบว่าเอ๊ะยี่สิบสี่มกราคม
มันมีกิจกรรมอะไรเขาบอกว่าเขาติดงานกิจกรรมของโรงเรียนใช่ไหม

คือช่วงบ่ายวันนี้นะคะนายวัลลบสงวนนาม
ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มาที่โรงเรียนนะคะให้กำลังใจครู
สภาพจิตใจของครูของนักเรียนนะคะ
เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยค่ะกำลังจะถูกยุบด้วยนะคะ

เพื่อไปรวมกับโรงเรียนอื่นเพราะว่ามีนักเรียนแค่ห้าสิบสองคน
อาจจะทำให้นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเครียด

ทีนี้นายวัลลบก็เลยบอกว่าโอ้โหถ้าเป็นประเด็นนี้เนี่ยนะ
มันไม่จริงหรอกมั้งเพราะยังมีตำแหน่งมีสถานที่อื่นรองรับ
ตามกำหนดวันนี้ก็คือวันที่นายประสิทธิชัย
นัดประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการยุบโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ

ใช่วันนี้เขามีประชุมนายประสิทธิชัยบอกว่า
ติดกิจกรรมของโรงเรียนห่วงเรื่องงานเลยกะจะมอบตัว ยี่สิบสี่
เพราะคนก็มองว่าจะส่วนหนึ่งความเครียด
หรือว่าความเกรี้ยวกราดไปก่อเหตุยิงคนเพื่อจะชิงทองเนี่ย
เพราะเครียดเรื่องโรงเรียนจะถูกยุบหรือเปล่า
แต่ท่านท่านวันลบบอกว่าโอ้โหไม่ใช่เรื่องนี้ไม่มีทาง
เพราะว่า มันมีทางอื่นเยอะแยะที่จะเป็นทางออก มันไม่ใช่
สำหรับการยุบโรงเรียนขนาดเล็ก แล้วก็ยี่สิบสี่มกราคม
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาก็มีโครงการจะมอบเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก
ให้กับโรงเรียนเป็นโครงการให้เด็กนักเรียนได้ใช้งาน
หารายได้เสริมเรียนรู้การสีข้าว เงินที่ใช้ในโครงการ ครับ
ก็มาจากครูที่เกษียณ มอบให้ คุณผู้ชมก็สงสัยว่าโอ้โห อืมครับ
คุณก่อเหตุสักขนาดนั้นกราดยิงคนตายไปสามศพคนเจ็บไปสี่
ชิงทองไปแล้วห่วงงานห่วงกิจกรรมที่โรงเรียนเดี๋ยวยังยังไม่มอบตัวรอ
มกราคมเนี่ยมันน่าแปลกใจอืมทีนี้ถ้าไปดูเรื่องของการใช้ชีวิต
กับภรรยานะฮะที่เป็นครูเหมือนกันเป็นครูสาวเนี่ยนะครับ
เขาก็มักจะลงรูปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวกันอยู่เสมอ
ลักษณะเหมือนกับพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินส่วนตัวกิจกรรมที่ทำนะครับก่อนที่นายประสิทธิชัยจะแต่งงานกับ ครูที่เป็นภรรยาเนี่ย
ขับไปสอนหนังสือนะ ระหว่างบ้านที่ลบบุรีไปโรงเรียนที่สิงห์บุรีที่เป็นผอ.
เป็นรถคันเดียวกับที่ตำรวจกองปราบ ชุดฮานุมานเนี่ยฮะ ที่ไปดักจับ
แล้วก็รวบตัวได้นะครับซึ่งไปเจอกระสุนปืนยี่ห้อเดียวกับที่ใช้ก่อเหตุกราดยิงชิงทองที่ห้าง
แต่เป็นสีดำนี่เป็นคันของภรรยาภรรยาเคยโพสต์ภาพสามีช่วยล้างรถคันนี้ให้
นายประสิทธิชัยล้างรถให้กับภรรยาอยู่แล้วก็รถเบนส์สีเทาอีกคันหนึ่งด้วยของภรรยา
นี่ฮะภรรยาเขาก็จะค่อนข้างมีตังค์ นายประสิทธิชัยยังชอบใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย
พาภรรยาไปกินไปเที่ยวอยู่ตลอดเวลาใช้ของใช้เครื่องแต่งกายแบบแบรนด์เนม
อย่างครั้งหนึ่งในวันเกิดนะ ของนายประสิทธิชัยภรรยาก็เคยซื้อสนิเกอร์ยี่ห้อดัง
การใช้ชีวิตติดหรูก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่า หากทรัพย์สินทั้งหมด ไม่ได้มาจากครอบครัวของแต่ละฝ่ายแล้ว
ถ้าไม่ใช่ว่าบ้านรวยกันอยู่แล้วอะพูดตรงตรงอะนะ
เงินเดือนของราชการ ที่เป็นครูนะฮะหรือว่าระดับผอที่เพิ่งสอบเป็นผอได้ไม่ถึงปีเนี่ย หรือบวกเงินเดือนครูของภรรยา
ด้วย จะสามารถใช้จ่ายได้ขนาดนี้ไหมนะฮะ เราไปดู เรื่องของ
เงินเดือนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับนายประสิทธิชัยรับตำแหน่งผู้
ในการโรงเรียนเมื่อมีนาคมหกสองเดิมก็เป็นครูนะ ก็มีวิทยา
ฐานะเป็นราชการระดับชำนาญการดังนั้นเงินเดือนของนายประสิทธิ
ชัยนะครับเงินเดือนจะ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ มีเงินวิทยาฐานะสำหรับตำแหน่งผู้
บริหารสถานศึกษาอีก สามพันห้าร้อย รวมแล้วเงินเดือนเดือนละ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท
ครับ เงินเดือนของภรรยาที่เป็นครูบรรจุใหม่ก็อยู่ราวหมื่นห้า สองคน
ก็รวมกันประมาณ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบ นะฮะ เงินเดือนอาจจะไม่มากแต่ไม่ลำบากแน่
นอนคุณครูหลายท่านก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขได้ใช่ไหม
สอนหนังสืออย่างมีประสิทธิภาพดูแลเด็กได้แต่การใช้
ชีวิตของนายประสิทธิชัยเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงภรรยาเขานะ
อันนั้นก็ว่ากันไปเขาอาจจะมีสตงสตางค์อยู่เนี่ย
นายประสิทธิชัยเองเนี่ย จะมีเงินมีทองในการที่ใช้ชีวิตอย่างหรูหลาแบบนี้ได้ไหม

นายประสิทธิชัยนะครับ รายรับก็คือเงินเดือน
รายได้นะเป็นเงินเดือนนะฮะ
หนี้สินเนี่ยไปกู้เงินจากสหกรออมทรัพย์ครู
ยอดหนี้นะครับตั้งแต่มีนาคมสองห้าหกสองคือหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ต้องมีการหักเงินเดือนเพื่อจ่ายสหกรออมทรัพย์ครูทุกเดือน
โดยให้หักเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
นายประสิทธิชัยจะเหลือเงินเดือนที่เหลือใช้คือเดือนละหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับ
นี่หักหมดแล้วนะครับหักส่งสหกรณ์หักภาษีหักกองทุนบำเหน็จบำนาญราชการนะครับ
หนี้ก้อนนี้สหกรออมทรัพย์ครูเป็นหนี้ที่กู้ยืมเมื่อปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็วางประกันสินเชื่อไว้เก้าแสนบาท
มีครูที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ห้าหกคนค้ำประกันให้นายประสิทธิชัย

คือจะกู้สหกรณ์เนี่ยเขาต้องมีคนค้ำเป็นเพื่อน หน่วยงานเดียวกันนี่แหละ
ราชการด้วยกันนี่แหละต้องค้ำให้นะฮะสหกรณ์ที่ไหนก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ
แต่ว่านายประสิทธิชัยตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหานะครับคดีฆ่าคนตายคดีชิงทอง
ไปอยู่ในเรือนจำแล้วแล้วชำระหนี้สหกรณ์นี้ไม่ได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนเนี่ย
คนนี้จะทำยังไงผู้ค้ำสงสัยตอนนี้นี่นอนกันหนาวร้อนนะครับ
นอกจากนี้ยังมีหนี้สินเงินกู้จากธนาคารอีกหนึ่งล้านบาทเศษนะครับ
นี่เป็นรถสวมทะเบียนนะฮะ กรมศุลกากรยึดรถต้องหาเงินไปเสียค่าปรับอีกหกแสนบาท
โอ้โหนี่ก็ต้องไปดูว่า ภรรยา จดทะเบียนสมรสหรือเปล่า
ถ้าจดทะเบียนสมรสมันก็มีผลทางกฎหมายใช่ไหมในการติดตามเรื่องของหนี้สงหนี้สินสิ่งต่างที่ก่อเอาไว้
หรือจะลำบากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ไหมโอ้โหคนคงคนค้ำนี่โอ้โหตอนนี้นี่ยุ่งเลย
แต่ทีนี้ค่ะมีข้อมูลอีกมุมนึงอะนะทีมข่าวของเราบอกว่าได้ข้อมูลมา
ว่าตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ยชอบไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งเป็นประจำ โอ้โหกล้าม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช่ไปบ่อยแต่คนที่ฟิตเนสบอกว่านายประสิทธิชัยผู้ต้องหาไม่ได้ติดหรูอะไรเลย
เขาบอกว่าออกกำลังกายที่นี่มาหลายปีนะคะครับแล้วก็มีคนที่คุ้นเคยเจอกันบ่อยก็ให้ข้อมูลกับเรา
บอกว่าตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ย คนในฟิตเนส เขาบอกว่าเป็นคนนิสัยดี
ใจดีรักเพื่อนไม่ก้าวร้าววันไหนเล่นฟิตเนสด้วยกัน
เขาจะมาช่วยดูคนที่มาเล่นมาช่วยดูตลอดเลย
เวลาใครเล่นหนักก็มาช่วยสอนเวลาใครไปใหม่เล่นไม่ค่อยเป็นก็ไปช่วยบอก
บอกว่าเล่นยังไงให้หุ่นดีอะไรแบบนี้
ตั้งแต่นายประสิทธิชัยแต่งงานก็ไม่ค่อยได้มาพอไปเป็นผู้มนุยการโรงเรียนก็ไม่ค่อยได้มา
แล้วที่บอกว่าชอบเปบ่าแบรนด์เนมคนในฟิตเนสเขาบอกว่าไม่จริง ครับ
เนี่ยค่ะเวลาไปเที่ยวไปกินข้าวก็หารกันนะไม่ได้แบบเออสายเปย์อะไรอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกมุมนะคะ ครับ
เขาไม่ใช่คนเลวร้ายในสันดารทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เพื่อนทุกคนหรือญาติพี่น้อง
คนข้างบ้านที่พี่เห็นที่เขาไปสัมภาษณ์เขาน่ะเขายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยทุกคนไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นตัวพี่ก๊อฟ ก็ไม่ใช่คนที่แบบฟุ้งเฟ้อครับ
ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า ต้องซื้อของแบรนด์เนมต้องหรูหลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนในนี้
นะครับ มีพวกรองเท้าออกกำลังกายมากกว่า ใช่ที่เขาใช้ซื้อแบบแบรนด์เนมเป็นประจำอะไร

เราก็พยายามไปดูนะฮะว่าจริงแล้วเขาจะเป็นคนที่ตกลงแล้วยังไงกันแน่
ใช่เพราะเราอยากรู้ว่าเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินไง
จริงแล้วเขามีปัญหาเรื่องเงินจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นข้ออ้างหรืออะไรกันแน่
ที่เขาบอกกับตำรวจนะ หรือปัญหาส่วนตัวคือปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ
แต่ก็ธรรมดาแล้วครับท่านผู้ชมครับเหรียญยังมีสองด้านใช่ไหม
คนเราก็รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับมุมหนึ่งเขาเจอแบบนี้
แต่อีกมุมหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้ก็ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับมีเบาะแสสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
ที่ตำรวจเข้าไปไล่มาได้นะฮะแล้วผมเชื่อว่า
นี่แหละตำรวจต้องไปไล่มาได้หลายวันแล้ว
นะฮะก่อนที่จะไปถึงการล็อกตัวและจับกลุ่มตัว
นี่ครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือ
สัปดาห์ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวันที่เก้ามกราคม
ตอนสองทุ่มกว่าผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้
นี่คือนายประสิทธิชัยเขาแก้วนะครับ
ที่ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหานะฮะ
พาภรรยาคนปัจจุบันนี่แหละเสื้อสีแดง ไปเลือกซื้อทอง
พนักงานที่ยืนอยู่ที่ร้านเนี่ยนะครับ

หนึ่งในผู้เจ็บที่ถูกยิงตอนที่เกิดเหตุนะครับ
ชื่อว่าคุณเปรมิกานะฮะ
ทีแรกมีข่าวว่านี่คือคุณธิดารัฐที่เสียชีวิต

คนมาเลือกซื้อทองแต่น่าเครียดมาก

จากจะมีเหตุผลเดียวก็คือไม่อยากซื้อให้เมีย
แต่อันนี้คือดูมันเป็นลักษณะเหมือนกับสังเกตสังกาใช่ใช่
ดูว่าเอ๊ะยังไงตรงไหนมีกี่คนอะไรยังไงที่ทางเป็นยังไง
เคร่งขึมเคร่งเครียดจดจำรายละเอียดต่าง
คือตำรวจบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะตั้งแต่เป็นข่าวอะ
ว่าคนที่มาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ยังไงยังไงก็ต้องมาดูลาดเหลาก่อน
ไม่ใช่เออไม่เคยมาเลยอยู่ดีมาก่อเหตุอะไรแบบนี้
มันต้องมีเขาก็เลยไล่ไปดูภาพย้อนหลังอะครับ
ทีนี้มันก็พอเห็นภาพนี้แล้วก็โอ้โหพูดกันไปถึงนู่นอะ อ่า
บอกว่าเนี่ยตอนที่มาถึงมันมีลักษณะว่าผู้ต้องหากับภรรยา มีการต่อปากต่อคำทะเลาะ กับ
พนักงานของร้านที่ถูกยิงเสียชีวิต โยงไปถึงนู่นนี่นั่นเราตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับ
ไม่จริงนะฮะ พี่ชายของ คุณธิดารัฐพนักงานของร้านที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ก็ยืนยันว่าในครอบครัวเนี่ยหรือว่าน้องสาวหรือว่าตัวพี่ชายของคุณธิรัฐเองนะครับ
ไม่เคยรู้จักไม่เคยพูดคุยกับนายประสิทธิชัยเลยเพราะฉะนั้นขอวอนสังคมหน่อยว่า
อย่าเอาน้องสาวไปเกี่ยวข้องอีกค่ะน้องสาวเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เขายังมีครอบครัวมีพ่อแม่มีลูกมีสามีหรือมีพี่ชายที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่อีกนะฮะ
อย่าไปลือกันเลยว่าเหตุผลส่วนหนึ่งถูกยิงไปสี่นัดเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้
มีปัญหามีความแค้นส่วนตัวอะไรกับนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาไม่มีทั้งนั้น ค่ะ
เดี๋ยวฟังนะครับพี่ชายของคุณธิดารัตน์นะครับที่ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปสอบถามได้ไปพูดคุยมา
กวางจะบอกผมหมดทุกเรื่อง ทุกเรื่องจริงอันนี้ผมพูดอะไร พี่ ผมไม่เคยรู้จักแล้วน้องผมก็ไม่เคยรู้จัก
เขามีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ ตัวของขอโทษนะฮะกวางเนี่ยอาจจะโทรศัพท์ไปโวยวายกับทางฝั่งนั้นหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ย ข้อความจริงมันเป็น ยังไง ไม่มีพี่ ไม่มีพี่ผมผมรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องผมเนี่ย อืม
ทำงาน อาทิตย์เจ็ดวันทำงานหกวัน
เข้างานสามโมงเช้าเลิกสามทุ่ม
บ้านผมอยู่ติดโรบินสันหกร้อยเมตรในบ้านผมเนี่ย

วันหยุดคือ พาลูกไปเที่ยวหรือพาพาไปหาผม

พาไปเที่ยวหาผมอะไรเงี้ยผมทำงานอยู่นู่นไง

หลังจากมีประเด็นนี้ออกมาค่อนข้างเครียดไหมพี่?
โอ้โหพี่ผมก็ว่าเฮ้ยน้อง

จริงพี่ มันใครก็รับไม่ได้ อ่านี่นะฮะ
แต่ว่าถ้าจะพูดถึงพฤติกรรมส่วนตัวของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเรื่องความเจ้าชู้คบผู้หญิงหลายคนเนี่ย
อย่างภาพนี้ที่โพสต์ภาพคู่กับภรรยาที่ไปเที่ยวที่ภูทับเบิก
แล้วเขาก็ขึ้นแคปชั่นบอกว่าเขารักตัวเองนะอ้อนเมียนิดนึง
นี่นะฮะแต่เพื่อนเพื่อนเข้ามาเม้นต์เนี่ยนะเพื่อนมาแซวบอกว่าโอ้โห
บอกรักกันขนาดนี้เนี่ยบอกรักออกสื่อแบบนี้ ไปทำอะไรผิดมาแน่
ภรรยาของนายประสิทธิชัยก็เข้าไปตอบเมนต์ของคนที่เข้ามาแซว
บอกว่า รู้เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ แบบนี้เราไปกันได้ นี่ฮะ
แล้วก็ ยังบอกถึงคนที่ เม้นต์มาเนี่ยนะ
บอกว่าอยู่ใกล้ก็ส่องให้พี่บ้างนะ
เหมือนกับภรรยาก็จะรู้พฤติกรรมของสามีก็คือนายประสิทธิชัยอยู่ว่าเขาเป็นคนยังไง
ก็ไปเห็นคอมเมนต์เห็นอะไรบางทีก็ตีความกันไปต่างนานาไง
ข้อมูลอีกทีนึงว่าโอ๊ยไม่เกี่ยวอะไรกับคุณกวางเลยนะที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไรเลยไม่ได้เป็นไปตามกระแสในโลกโซเชียลที่ว่าเลยไอ้ภาพในกล้องวงจรปิดภาพเนี้ยค่ะ
ตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหากับภรรยาไปที่ร้านทองจริงไปขอดู
สร้อยข้อมือครับน้ำหนักสองสลึงแต่ว่าไม่ได้หยิบให้ดู
แค่ชี้ให้ดูว่าเอออยู่ตรงนี้นะมีลายอะไรบ้าง
เพราะคุณเปรมิกาบอกว่าท่าทีที่มาถาม เหมือนไม่ได้จะซื้อ
ก็เลยไม่ได้หยิบให้ดูแล้ววันนั้นลูกค้าเยอะมากครับ
แต่ฝ่ายหญิง ภรรยาของผู้ต้องหาเหมือนอยากได้จริง
แต่ตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหายืนแบบนี้ กอดอกนิ่ง
ครึ้มไม่พูดอะไรสักพักก็เดินออกไป
คุณเปรมิกาบอกว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะมัวแต่ดูลูกค้าคนอื่น
ยืนยันว่าไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับน้องกวางผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้ชายเขาได้พูดจาอะไรไหมฮะ ไม่พูดเลย
หน้าตาก็ไม่ได้ไม่ได้ยิ้มแย้ม หน้าตาเฉยเมยเหมือนไม่ได้อยากมาซื้อทองให้ ไม่ได้อยากมาซื้อทองอะไรอย่างเงี้ย
ยืนกอดอกยืนห่างออกไปสักหน่อย
ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย น่าจะเป็นครั้งแรกนะ เพราะไม่คุ้นหน้าเขาหรอก
ปกติแล้วลูกค้าที่ร้านอะก็เยอะอยู่แล้วแต่แต่จำได้แค่
ลูกค้าขาประจำเท่านั้น อืม แต่วันนั้นจำพี่ผู้หญิงเขาได้อยู่ว่า
พี่ก็สวย อืมและคุณเปรมิกาคนนี้นอกจากในภาพกล้องวงจรปิดภาพนี้
เหมือนกับผู้ต้องหาไปดูรัดเหล่าเนี่ยนะคะเขาก็อยู่ในวันเกิดเหตุเก้ามกราคมด้วยนะคะ
เขาถูกยิงบาดเจ็บด้วยนะคะถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวา
ยังมีเลือดออกในปอดแล้วก็ถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายด้วย
ตอนนี้เธอก็เลยบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว
แต่ยังเดินไม่ค่อยสะดวกเส้นประสาทยังประสานกันไม่เต็มที่
ต้องใช้เวลาหกเดือน ครึ่งปีนะกว่าจะแบบดีขึ้นน่ะ โอ้โห
แล้วพอดีขึ้นเนี่ยเธอบอกว่าก็ไม่รู้จะเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ
แล้วไม่รู้ว่าในอนาคตจะกลับไปยืนไปทำงานได้อีกหรือเปล่า
โอ้โหแล้วเนี่ยชีวิตคนคนนึงดูสิแล้วอยู่ร้านทองเขาก็ต้องใช่ไง
ยืนเป็นเป็นหลักด้วยนะอยู่หน้าเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้คุยกับพนักงานร้านทองอีกคนนึงครับ
ที่ตอนนี้เขาไปอยู่ร้านทองร้านอื่นแล้วนะคะเพราะว่าเขากลัว
เขาบอกว่าในภาพเนี่ยเขายืนอยู่ทางซ้ายมือเดี๋ยวดูภาพนะคะ
ครับเป็นคนที่ติดกิ๊บหมวกคริสต์มัสสีแดงครับ
แต่ไม่มีน้องกวางอยู่วันนั้นเนี่ยนี่นี่ค่ะ
วันนั้นเนี่ยไม่ได้สังเกตว่านายประสิทธิชัยผู้ต้องหากับภรรยา
เลือกซื้อทองหรือเปล่าเขาบริการลูกค้าคนอื่นอยู่นะคะ
นี่ค่ะครับแต่ยืนยันได้เลยว่าน้องกวางผู้เสียชีวิตเนี่ย
สัยน่ารักมากรักแฟนไม่ได้ไปโอ้โหมีเรื่องชู้สาวอะไรกับใครแน่นอน
นั้นลูกค้าค่อนข้างเยอะค่ะ ส่วนตัวแล้วไม่ได้เห็นลูกค้าคนนั้น
เพราะว่าคนที่รับจะเป็นพี่น่าจะเป็นพี่เปรมิกาถ้าดูจากภาพอะค่ะ
เขาไม่รู้จักกับผู้ตายเลยค่ะไม่รู้จักกับผู้ร้ายค่ะ
กับผู้ตายนี่คือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้จักอะไรกันเลย
อืมเขาเคยมาบ่นหรือมาอะไรก็ไม่ไม่มีใช่ไม่
เขาเป็นคนรักสามีมากค่ะพี่ใช่
เพราะว่าเคยทำงานที่ด้วยกันด้วยกันมา ใช่ก็คือสนิทกันพอสมควรบ้าง ก็จะรู้นิสัยใจคอ
เพราะฉะนั้นในวันที่มาดูรัดเราตรงนี้ถ้าจะมีปัญหาจริง
ก็มีปัญหากับเมียตัวเองนั่นแหละนะ
ก็คงจะบอกเมียมาถ้าเกิดเมียเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยอยู่แล้วเนี่ยนะ
ค่ะอ่าว่าเออมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูทองจะซื้อทองให้
แต่พอไปถึงไม่ได้ซื้อให้เลยไงใช่ไหมตัวเองก็มัวแต่เนี่ย
ดูรัดเหลาเคร่งขึมเนี่ยอ่าพนักงานที่ร้านก็เลยบอกว่าเนี่ย
โอ้โหดูภรรยาแล้วก็ท่าทางเขาก็ไม่ค่อยพอใจอ่าอ่า
ผู้ชมครับ ทีนี้พอนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาที่เปิดปากสารภาพออกมา
อ่าผ่านการแถลงข่าวของตำรวจในวันนี้เนี่ยนะครับอ่า
ที่บอกเอาไว้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะฮะ ทางนายอัตภพลทองทิพย์
พี่ชายของนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่าน้องกวางพนักงานของร้าน
โลล่าวัยสามสิบเอ็ดปีหนึ่งในสามที่เสียชีวิตนะครับ
เธอเป็นเหยื่อกระสุนของนายประสิทธิชัยด้วยนะครับพี่ชายบอกว่า
ไม่เชื่อว่านายประสิทธิชัยที่ก่อเหตุ จะแค่ต้องการ ชิงทรัพย์เพียงอย่างเดียว
อืมนะฮะอ่าไอ้การยิงปืนที่บอกว่ายิงเปิดทางแล้วหวังจะไปเอาทองเนี่ย
ได้ทองไปน้ำหนักเนี่ยยี่สิบกว่าบาทนะครับถ้าจะมาจี้ชิงทองจริงจริง
ไม่น่าจะยิงใครแต่ที่ยิงเนี่ยเหมือนกับมาปลดปล่อยอารมณ์ตัวเอง
เป็นคนที่แบบจิตใจโหดร้ายเหมือนกับต้องการมาฆ่าคนนะ
เพราะฉะนั้นที่ตอบคำถามกับ นักข่าวว่าไปยิงพนักงานร้านทองทำไมตั้งหลายนัด
ยิงซ้ำตั้งหลายนัดทำไม อ้างว่าตอนนั้นถุงมือมันขัด ในไกลปืน
ต้องพยายามดึงถุงมือออกก็เลยต้องลั่นออกไปอีกเนี่ย
พี่ชายบอกว่าไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวฟังนะครับ
โอ้โหผมผมโมโหจัดเลย แบบชีวิตน้องผมแม่งแค่ถุงมือคู่เดียวเหรอวะ
ผมคิดงี้นะ พี่คือว่าคำคำกล่าวอ้างของเขาอะ
มันก็เหมือนคำให้การที่ไปใช้ในศาลได้ ใช่ไหมพี่อะ อืม อืม
เพราะเหมือนคำให้การคือว่าถ้าเขาบอกว่าแบบว่าเหมือนกับ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงแต่คือถูกนิ้วนิ้วเกี่ยวถุงมือแล้วไปเกี่ยวตรงโก่งไกลอย่างเงี้ย
ครับ ศาลจะมองว่าคุณไม่ได้ตั้งใจฆ่าคุณคุณไม่เจตนาอะไรเงี้ย
แต่จริงๆอะสิ่งสิ่งที่เกิดก็คือว่าผมผมมองว่าเขาเขาตั้งใจพี่ อืม
วันนี้พี่ชายของคุณธิดารัฐบอกว่าก็รออยู่รอจะเจอหน้าผู้ต้องหาอ่า
เพราะว่าทีแรกมีข่าวว่าหลังจากที่แถลงข่าวที่กรุงเทพเสร็จจะพามา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองที่ห้างที่โรบินสันลบบุรี ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำแผนก็พาไปฝากขังที่ศาลเลยนะครับ
พี่ชายของผู้ตายบอกว่าฟังเสียงของนายประสิทธิชัยจากการที่อ่า
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในการแถลงข่าวแล้ว เสียงนี่เหมือนกับ
ไม่ได้สะทกสถานอะไรเลย ไม่ได้สำนึกผิดจริงเลย
หลังจากที่ไปก่อเหตุยิงคนตายมานะครับ
แล้วหลังจากวันเกิดเหตุก็ยังพาภรรยาของตัวเองไปเที่ยววันเด็ก
มีภาพทางโซเชียลทางสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับ
ขณะที่ตัวของเขาที่เป็นพี่ชายของผู้ตาย
ต้องไปทำงานศพไปช่วยงานศพน้องสาว
หลานชายก็คือลูกของ น้องสาวเนี่ย
ก็มาถามนะบอกลุงครับลุงครับพาออก้าไปเที่ยววันเด็กหน่อยครับ
ขณะที่ผู้ต้องหาไปเที่ยวงานวันเด็กอย่างมีความสุข
พาภรรยาไปนู่นไปนี่แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
แต่ตัวเขาเนี่ยต้องไปจัดงานศพให้กับน้องสาว

ยังไปทำกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวนะครับ
นายอัธพลเชื่อว่านายประสิทธิชัยตั้งใจไปก่อเหตุเนี่ย
เพื่อฆ่าคน ฆ่าคนเพื่อความสะใจเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ตัวเอง
เพราะหากจะไปจี้ชิงทองจริงเนี่ยไม่ต้องใช้ท่อเก็บเสียงก็ได้
เชื่อว่าอาจจะมีส่วนรู้เห็น
หรือช่วยปกปิดการกระทำผิดในครั้งนี้
เพราะหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเป็นเวลาสิบสามวัน
ข่าวออกทุกวันเห็นภาพวงจรปิดทุกวัน
เห็นท่าทางการเดินทุกวันเห็นรถจักรยานยนต์ทุกวัน
เห็นลักษณะท่าทางคนร้ายแบบนี้ทุกวัน
คนที่เป็นครอบครัวเดียวกัน
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะเป็นลูกหรือเป็นสามีอะไรก็แล้วแต่

แค่เห็นก็รู้ ต้องรู้ว่าเฮ้ย ค่ะ
นี่ใช่หรือเปล่าใช่แน่อย่างนี้นะครับ
มีอีกคนนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือคุณยายของนางสาวธิดารัฐนะครับ
พนักงานร้านทองโอโลล่าคุณยายปฐุมอายุแปดสิบสองปีแล้ว
บอกว่าฟังการให้สัมภาษณ์ของผู้ต้องหาวันนี้แล้ว
รับไม่ได้นะครับในการแถลงข่าวตอบคำถามสื่อมวลชน
ที่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าคนตายเนี่ย
คุณยายบอกฟังไม่ขึ้นลักษณะการก่อเหตุของคนร้าย
มันจงใจชัดแล้วเป็นความโหดร้ายโหดเยี่ยมแบบรับไม่ได้
ซึ่งคุณยายไม่คิดเลยว่าคนที่มีความรู้ขนาดนี้
ทำงานระดับนี้เป็นถึงตำแหน่งผู้มนวยการโรงเรียนแบบนี้
จะมาก่อเหตุฆ่าคนเพื่อชิงทองคำดูจาก
รูปร่างบุคลิกก็ดูเหมือนกับน่าจะเป็นคนดี
แต่ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงขั้นสูงสุด
ขอให้มีอันเป็นไปตามกันเลยแล้วไม่ขออโหสิกรรมให้
ถ้ามันไม่ตั้งใจยิงแล้วมันจะ
จ่อปืนไปตรง
ที่เห็นในน้องฟางมันก็ซุดลงมาเลย
แต่ถามว่าในครอบครัวนี่จะให้อภัยไหมไม่ให้อภัย
พูดง่ายว่า ก็อยากให้มันตายตามกันไปนะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยจากใจฉันจริงๆตอนเนี้ย
มันทำได้ ยิงไม่ได้ยิงคนเดียวต้องหลายคน
อีกครอบครัวหนึ่งที่ก็สูญเสียเช่นกันนะครับท่านผู้ชม
ครับ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของหัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้างโรบินสันที่ลบบุรีนะฮะ
วันนี้ก็เดินทางมาที่ห้างที่เกิดเหตุมารับมอบเงินช่วยเหลือจากชมรมครูฝึกรปภไทย
แล้วก็บริษัทสมาคมชมลมและกองทุนธุรกิจรักษาความปลอดภัย
บอกกับสื่อมวลชนด้วยเสียงสั่นเคลือแล้วครับบอกว่าตอนนี้ก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับขอกลับไปทำใจก่อน
เงินที่ได้รับการช่วยเหลือมาก็จะเก็บไว้เลี้ยงหลานนี่แหละนะลูกของผู้ตายเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา นี่แหละค่ะคือความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะเสียชีวิตสามศพนะคะ
เมื่อวานนี้จับคนร้ายได้แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเมื่อวานนี้คือวันครบรอบสิบปี
ของคุณกวางผู้ตายที่เป็นพนักงานสาวร้านทองกับสามีครบรอบสิบปีเมื่อวานนี้พอดี
ชัชวานมังวงค่ะโพสต์เอาไว้ว่ายี่สิบสองมกราคมหกสาม
วันนี้ของทุกปีเป็นวันครบรอบสิบปีที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมา
ตลอดเก้าปีที่ผ่านมาในวันครบรอบของเราจะมีเธอคนที่รักอยู่เคียงข้าง
จะบอกรักและให้สัญญาใจกันว่าเราจะดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป
และจะมีคำพูดสั้นที่ออกมาจากปากเธอคนนี้ว่าหนูรักป๊านะ
แต่วันนี้ไม่มีคำพูดสีหน้าแววตาของเธออีกแล้ว
แต่จะมีคำพูดสั้นๆที่ออกมาจากปากผู้ชายคนนี้ที่รักเธอมากที่สุดในชีวิตว่า ป๊ารักหนูนะ
และขอสัญญาว่าจะรักเธอคนนี้และจะดูแลออก้าก็คือลูกชายนะคะให้ดีที่สุดตลอดไป
ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เกิดมารักกันอีกนะ
นี่ค่ะแฮชแท็กนี้ค่ะรักกวางตลอดไป
สามีของน้องกวางก็ขอร้องด้วยนะคะว่าคนที่พยายามจะเชื่อมโยงว่าเป็นเรื่องชู้สาวเนี่ยพอเถอะ
ทางครอบครัวชี้แจงไปหมดแล้วนี่คือความสูญเสียของครอบครัวอย่าไปจุดประเด็นอะไรที่มันทำให้ครอบครัวเสียใจและกระทบความรู้สึกของครอบครัวอีกเลยนะคะ ครับ
ก่อเหตุกราดยิงชิงทองที่ลบบุรีอ่าลูกศิษย์นะครับอ่า
เด็กก็เลยร่วมกันเซฟพอปราโมทนะครับ
ด้วยการติดแฮชแท็กเซฟปราโมทอ่าแล้วก็บอกว่าอ่า
ผอของหนูเนี่ยไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่นะคนละโรงเรียนพอหนูนี่ก็โอ้โห
เป็นคนดีมีธรรมะด้วยอืมธรรมธรรโมสุดสุดนะครับอ่า
นายปราโมทเจริญสลุงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสิงห์บุรีนะครับ
วันนี้เราได้เจอผอปราโมทนะครับท่านผอให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังจากเกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้นนะฮะ
แล้วก็ต้องเซฟปราโมทกันค่ะตอนนี้คนเข้าใจถูกหมดแล้วนะครับค่ะอ่า
นะฮะท่านผอบอกว่าก็ถือว่าก็เป็นบทเรียนของคนบริโภคข่าวก็แล้วกัน
ว่าบางทีก็ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนอ่า
เพิ่งไปคอมเมนต์ว่าคนนู้นคนนี้แล้วไม่ได้ตรวจสอบว่าเขาใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ที่เป็นคนทำผิดในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแต่ก็ขอขอบคุณอ่า
ที่สื่อช่วย กันชี้แจงให้หรือว่าเด็กที่ช่วยกันเซฟ
แฮชแท็กให้นะครับอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นแง่ดี
อยู่ในทีเหมือนกันก็ทำให้คนรู้จักชื่อของโรงเรียนสิงห์บุรีมากขึ้นนะครับ
เวลาอ่านข่าวต้องพิจารณา ซึ่งผู้สื่อข่าวขึ้นไปเนี่ยนะ
กรณีที่ขึ้นไปนะคือขึ้นถูกนะครับ มีคำว่าโรงเรียนที่จังหวัดสิงห์บุรี
เพราะฉะนั้นเวลาบริโภคข่าวตกคำว่าที่ลงไปมันก็เหลือแต่สิงห์บุรี
จริงๆแล้วในใจจริงของผมเนี่ยผมไม่ได้คิด
ผมมองว่าเพื่อทำให้คนที่บริโภคข่าวได้ได้ตระหนัก
ทำให้เกิดความตระหนักขึ้นว่าในการดูข่าวหรือในการตัดสินวิเคราะห์
อย่าเข้าใจผิดกันนะคะคุณผู้ชมถามเข้ามาเยอะว่าแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย
โทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตหรือเปล่า
ทนายความเขาบอกเลยว่าดูแล้วเนี่ยเจตนาฆ่าแน่
ลักษณะแบบนี้ถึงจะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจยิงนะ

ทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ถูกแจ้งข้อหาถูกฝากขังเรียบร้อยนะครับ